ประชาชนทยอยนำจักรยานมาลงทะเบียน
พร้อมกับตรวจเช็คความพร้อมของจักรยาน
ณจุดลงทะเบียนมหาวิทยาลัยราชภัฏ

ก่อนที่จะร่วมปั่นในช่วงเย็นนี้นะคะ
ติดตามบรรยากาศล่าสุดได้จากคุณสิริวัณรักษัตริย์
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีรายงานมาจากพื้นที่เชิญค่ะ
ลงทะเบียนและตรวจเช็คความพร้อมค่ะ ซึ่งจากการได้พูดคุยสอบถามกับหลาย ๆ คนนะคะ ก็บอกเป็นเสียงเดียวกันว่ารู้สึกตื่นเต้น แล้วก็มีการเตรียมความพร้อมร่างกายมาอย่างดีนะคะสำหรับการร่วมกิจกรรมไปอุ่นไอรักครั้งสำคัญในครั้งนี้ค่ะ ที่จุดลงทะเบียนมหาวิทยาลัยราชภัฏ

ซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่เปิดให้ประชาชนทั่วไป
ที่จะมาร่วมปั่นจักรยานใบ้อุ่นไอรัก
ขบวนไอถนนอินทรพิทักษ์นะคะ
มีประชาชนทยอยนำเอาจักรยานมาลงทะเบียน
เพื่อเตรียมความพร้อมตรวจเช็คความเรียบร้อยของจักรยานที่จะนำไปปั่นค่ะซึ่งที่ด้านหน้ามหาวิทยาลัยนะคะ
ก็มีน้องนักศึกษาของมหาวิทยาลัยราชพัฒน์บ้านสมเด็จเจ้าพระยาที่เป็นจิตอาสามาประชาสัมพันธ์
แล้วก็ชี้แจงข้อมูลให้กับประชาชนที่เดินทางมาร่วมปั่นจักรยานค่ะ และจากการได้พูดคุยหลายคนที่มาร่วมปั่นจักรยานในครั้งนี้นะคะ
ก็บอกเป็นเสียงเดียวกันว่ารู้สึกตื่นเต้นที่จะได้ร่วมปั่นจักรยานร่วมขบวนกับในหลวงราชการที่สิบค่ะ
และก็ได้มีการเตรียมความพร้อมร่างกายมาเป็นอย่างดีเพื่อวันสำคัญวันนี้ค่ะ ครับพอพอมาถึงวันจริงมามามาเจอกับสภาพที่ที่ทุกคนนะ
มีใจใจมาร่วมกับงานนี้เราก็เห็นแล้วเราก็ตื้นตันใจ
ซ้อมวันนี้ร่างกายแข็งแรงแข็งแรงครับเต็มร้อยครับ นอกจากนี้ค่ะ
ยังมีคุณหญิงสุดารัฐเกยุรพันธ์นะคะก็ได้นำจักรยานมาลงทะเบียน
จุดลงทะเบียนมหาวิทยาลัยราชพัฒน์บ้านสมเด็จเจ้าพระยาด้วยนะคะ
โดยก็จะร่วมขบวนปั่นจักรยานไบท์อุ่นไอรักในเวลา สิบห้านาฬิกาค่ะ ยิ่งใกล้เวลานะคะ
ประชาชนก็เดินทางมาที่จุดลงทะเบียนที่จุดไอมหาวิทยาลัยราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยาอย่างหนาแน่นนะคะ
ซึ่งในเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีนะคะก็จะมีการเตรียมขบวนกันรวมถึงมีการซักซ้อมความเข้าใจกับผู้ที่จะร่วมปั่นจักรยานในครั้งนี้ค่ะ
สิริวัณรักษัตริย์ข่าวเทวรัฐทีวี รายงานจากมหาวิทยาลัยราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยาค่ะ